สำหรับวันนี้นะครับซึ่งเป็นเมื่อวันที่ผ่านมานั่นเอง
ก็ถือว่าเป็นวันที่สองของการแข่งขันเวคบอร์ดชิงแชมป์โลก
ที่จังหวัดภูเก็ตนักกีฬาไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
สามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ
ซึ่งติดตามได้จากรายงานของคุณมะนุชาเจอหมูดครับ
แม้จะพลาดเมื่อผ่านไปครึ่งทางแต่สามารถพลิกกลับมาเล่นต่อได้จนจบทำคะแนน๘๐คะแนน
ผ่านทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศได้เช่นเดียวกับนุ้ยศิรสินขำกล่อมชาวภูเก็ต
ดีกรีทีมชาติไทยเจ้าของเหรียญทองแดงเอเชียนบีชเกม
ก็สามารถทำให้นุ้ยศิรศิลป์ผ่านเข้ารอบชิงด้วยคะแนน เจ็ดสิบเก้า คะแนนค่ะ
ก็แค่สนุกสนุกอะครับไม่ได้คิดอะไรมาก
ก็ไม่หวังเยอะค่ะเพราะมันเป็นเวิลด์ค่ะเราก็แค่ระดับประเทศเอง
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้แข่งที่รายการนี้ด้วยค่ะ
ส่วนการแข่งขันประเภทมือสมัครเล่นรอบชิงชนะเลิศรุ่นสมัครเล่นชายระดับปานกลาง
ส่วนฝ่ายหญิงถาวนันถาวรพัฒน์วรกุลคว้าที่สาม
รุ่นอายุ สิบถึงสิบสาม ปีดาวรุ่งของไทยทำผลงานเป็นที่น่าพอใจค่ะ
โดยลุคคาริกลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย สิบสอง ปีคว้าอันดับ
ตามมาด้วยแฮรี่ดาตันลูกครึ่งไทยอังกฤษเช่นกัน
อายุ สิบเอ็ด ปีคว้าอันดับ สาม ซึ่งแชมป์เป็นของดาวรุ่งชาวเกาหลีใต้
การแข่งขันเวคบอร์ดชิงแชมป์โลกถือเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทย
ได้เป็นเจ้าภาพหนึ่งในห้าสนามแข่งขัน
และเป็นสนามสุดท้ายในการลุ้นที่สุดของแชมป์ปีนี้
ซึ่งจัดที่ International Wake Park ภูเก็ตค่ะ
ก็ต้องเอาใจลุ้นแม็กกี้กับนุ้ยสองนักกีฬาเวคบอร์ดของไทย
ว่าจะทำได้ดีตามเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้หรือไม่นะคะ
ซึ่งมาติดตามผลกันได้ในช่วงไทยรัฐนิวส์โชว์ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ธันวาคมค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวี รายงานจากอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต